จำนวนผู้โดยสารน้อยจ่ายเงินมากยิ่งขึ้น

เสนอเรื่องไปแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณา
ลองไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ผู้โดยสารรถตู้สาธารณะที่มารอขึ้นรถกลับภูมิลำเนา
รอขึ้นรถด้วยความกังวล
เพราะเกรงว่าจะไม่มีที่นั่งกลับบ้าน
เพราะรถตู้โดยสารสาธารณะถูกควบคุมจำนวนที่นั่งไว้

จากเดิมเคยให้บริการ สิบห้า ที่นั่ง
ตามนโยบายการจัดระเบียบรถตู้เพื่อความปลอดภัย
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
มันปรับตัวไม่ทันนะคะ
ปรับตัวไม่ทันมากมันเร็วเกินไป
ไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วจะกลับบ้านรถก็ไม่มี
เผื่อเขามีมาตรการมาอย่างนี้

หรือว่าเราต้องรอรถอีกประมาณกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้

ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสาธารณะระบุว่า

ส่งผลให้มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นคันละ สองพัน บาท
และส่งผลให้รองรับผู้โดยสารต่อรอบลดลง
และสูญเสียรายได้ที่ควรได้รับคันละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน
นอกจากนี้ยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายต่าง
ค่าในท่าค่าประกันภัยค่าซ่อมบำรุงจึงต้องการขึ้นค่า
โดยสารเพื่อให้ธุรกิจอยู่ได้

ค่าโดยสารมันไม่เท่ากัน สิบยี่สิบบาทไม่ใช่ปัญหา ถือว่าถือว่าถือว่าน้อยครับผมสำหรับการเดินทางช่วงระยะไกล แล้วก็ คิดว่า มันถ้าเกิดบริการมันดีขึ้นนะฮะ

นายพิชิตอัคราทิตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
มั่นใจว่ามาตรการควบคุมรถตู้สาธารณะ
จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร
แต่ยืนยันจะยังไม่พิจารณาเรื่องการขึ้นอัตราค่าโดยสาร
เพราะเชื่อว่ายังอยู่ในระดับที่ผู้ประกอบการสามารถบริหารจัดการได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน